คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของพฤติกรรมทางเพศแบบแปลกกันบ้าง

ให้ไปถ่ายรูปโป๊เปลือยกันตามสถานที่สาธารณะ
คือเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความชอบมีรสนิยมเหมือนกัน
แล้วแต่ละจุดนี้มันก็เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดด้วยนะ
อันนี้ชาวกำแพงเพชรเขาบอกเขารับไม่ได้เลยนะครับ

มีชายวัยรุ่นพากันชักชวนกันไปถ่ายภาพโป๊
เปลือยอล่างชางโชว์อวัยวะเพศตามสถานที่ต่างนะครับ
หน้าสนามกีฬาประจำจังหวัดบ้างล่ะ
โรงเรียนบ้างล่ะสถานที่ท่องเที่ยวบ้างล่ะ

ห้องน้ำสถานีบริการน้ำมันประตูระบายน้ำคลองชมประธาน

หน้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญริมถนน
ก็นัดกันมาแล้วก็มาแก้ผ้าถ่ายรูปกันแบบนี้

พร้อมเขียนข้อความระบุสถานที่ดังกล่าว

ระบุว่านัดกันที่นี่ที่นี่นะฮะมาถ่ายรูปกันนะครับ
อกจากนี้ยังเขียนเชิญชวนให้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายอื่นเข้ามาชม
แล้วก็ชักชวนให้ผู้ที่มีรสนิยมพฤติกรรมแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ
มาร่วมถ่ายภาพโชว์ด้วยกันตามสถานที่ต่างอีก
โดยบอกว่ามีช่างภาพฝีมือดีคอยถ่ายให้ด้วยนะฮะ
ถ่ายได้ทั้งเวลากลางวันเวลากลางคืนนะครับ
เรื่องนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่สร้างความเสื่อมเสีย
ให้กับทางจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างมาก
ถ้าไปใช้สถานที่สำคัญของจังหวัดเขานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบ
พร้อมกับทางด้านของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร
ก็คือดาบตำรวจเฉลิมพงศรีสิน
ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ตามสารที่ดังกล่าวนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยพบกลุ่มคนดังกล่าวมาถ่ายภาพ
เพราะว่าน่าจะมากันตอนกลางค่ำกลางคืน

ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันที่นี่
ในช่วงหัวค่ำเท่านั้นนะฮะ

แต่พอเห็นภาพก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับ
ที่มีคนมาทำอะไรกันแบบนี้ที่นี่นะฮะ

แล้วทราบทราบอย่างนี้เรารู้สึกยังไงกับวัยรุ่นที่เขาทำ

เสื่อมเสียน่าเกลียดมาก
นี่แหละครับแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าถ้าจะมาถ่ายแก้ผ้าอลางชาง
ถ้านัดกันมาถ่ายก็อนาจารย์น่าเกลียดอยู่แล้ว
แล้วถ้านัดกันแล้วมาก่อเหตุอย่างอื่นล่ะคุณ
อย่างเช่นมาก่อเหตุคมคืนมาก่อเหตุมีเพศสัมพันธ์อะไรกัน
ในที่สาธารณะมันก็ยิ่งอันตรายใช่ไหมคุณ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงเรียน
ซึ่งไม่สมควรจะมาถ่ายรูปแบบนี้
ถ้ามีเด็กนักเรียนมาเห็นภาพดังกล่าว
ก็ทำให้เสื่อมเสียหนักขึ้นไปอีกนะครับ
ด้านตำรวจท่องเที่ยวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสารที่เกิดเหตุ
สืบหาพยานหลักฐานพยานแวดล้อมและพยานบุคคล
ที่อาจจะพบเห็นกลุ่มคนดังกล่าวที่ได้พากันถ่ายรูป
แล้วนำไปโพสต์ในทางเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมสืบหาในเชิงลึกเพื่อหาต้นต่อไปยังผู้กระทำผิด
นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดนะครับ
จะบอกว่านอกจากสืบในสถานที่แล้วต้องสืบในโลกโซเชียล

คุณลองคุณลองเสิร์ชคำพวกนี้สิ
บางทีเขาก็นัดหมายกันแล้วก็ผ่านกันทางโลกโซเชียลด้วยนะคะ

ค่ะเราก็ไม่รู้แอคเคาน์ก็เปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยนะคะ